แต่ว่าป๊าเสรีเนี่ยหนึ่งในแปดพักร่วมเนี่ย
เขาบอกเขาไปเจรจากับสองพักมาแล้วนะ
เจรจากับใครบ้างนะชาติไทยพัฒนา
ไปเจรจากับประชาธิปัตย์ สิบกับ ยี่สิบห้า เสียง
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูท่าทีของฝั่งคั่วรัฐบาลเดิมหน่อยละกันค่ะ
อย่างชาติไทยพัฒนาเนี่ยเขาจะว่ายังไงบ้าง
หลังจากนี้ไปถามนายวราวุฒิศิลปะอาชาหัวหน้าพักก่อนเลย
คำถามสำคัญมาดิวกันจริงหรือเปล่า

ค่ะก็ถามแหละแล้วก็ทางคุณท็อปอะ
ย้ำเลยนะย้ำจุดยืนเดิมจะไม่โหวตหนุนพักการเมืองที่แก้เรื่อง๑๑๒
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะที่พักจะมีการประชุม
เพื่อกำหนดแนวทางก่อนที่จะเข้าร่วมประชุม

แล้วข่าวที่แบบทาบทามไปร่วมจัดตั้งรัฐบาล
อันนี้คุณวราวุฒิบอกว่าสับสนนะผมสับสน
เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่มติร่วมจากแปดพรรค

ก็จะแปลกถ้าจะมาทาบทามมันต้องเป็นมติร่วมแปดพัก
ใช่ค่ะคือจะเป็นใครหนึ่งในแปดเนี่ยมามาทาบทามมันก็จะไม่ได้ไหม
แล้วคำถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลล่ะ
จุดยืนของพักชาติไทยพัฒนาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่า

ถ้าเกิดว่าเพื่อไทยไม่ได้มีแนวทางจะแก้ หนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยนะ
ก็คงจะคุยกันได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะ

ประชาธิปัตย์ประชาธิปัตย์นี่เท่าไหร่นะยี่สิบห้าเสียงใช่ไหมคะ
นายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รักษาการหัวหน้าพักเนี่ย
บอกว่าไม่ได้มีการเจรจาจัดตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลนะ

ก้าวไกลติดต่อมาขอเสียงสนับสนุนโหวตให้คุณพิธาหรือเปล่า
อันนี้คุณจุรินบอกว่าขอไม่ให้รายละเอียด
แต่ก็ย้ำนะว่าวันโหวตครั้งแรกอะ
น่าจะเห็นมติของพรรคประชาธิปัตย์แบบชัดเจนแล้วนะ
คุณจุลินคะถ้าเกิดสลับชื่อแคนดิเดตนายกล่ะ

คุณจุรินทร์คุณจุรินทร์จะโหวตไหมคะประชาธิปัตย์อะค่ะ ไม่ได้มีการเจรจาในการตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล อันนี้ก็คือสิ่งที่ขออนุญาตที่จะเรียนให้ทราบนะครับ แล้วมีการเจรจาขอเสียงสนับสนุนคุณพิธาไหมคะ เอ่อผมไม่ทราบรายละเอียด
ซึ่งได้มีการลงมติไปเมื่อ ช่วงที่มีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
แต่ส่วนถ้าจะมีการเสนอชื่อซ้ำอีกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่จะไปพิจารณากัน
หรือว่าจะเป็นใครก็ตามก็จะพิจารณากัน
ไปถามถามรักษาการเลขาธิการพักคุณเฉลิมชัย
เขาปฏิเสธนะคะว่าไม่ได้เป็นคนคุยโทรศัพท์กับนายชัยธวัฒน์นะคะ